เพราะว่าลูกค้ารู้สึกไม่พอใจทำไมถึงพูดไม่เพราะ
แต่เรื่องนี้ก็มีคนที่แสดงความคิดเห็น
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับเพราะในโลกโซเชียลเขามีการถกเถียงกันเรื่องนี้
คุณผู้ชมครับไปชมคลิปที่ลูกค้าซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ
แต่ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปครับ
ติดเนี่ยคุณดูคุณดูคุณฟัง ไม่ค่ะไม่ค่ะ คุณฟังดิ คุณขึ้นมึงขึ้นกูได้ยังไง

อะไรเลยเนี่ย เออ แล้วให้ผมทำไงทีเนี้ยเอา เราคุณ

คะดิฉันก็เพิ่งทำงานกลับมาเหนื่อย

มึงขึ้นกูมันไม่ถูกนะคะ วะเนี่ย ขอโทษแล้วกัน ไม่รับค่ะ คุณทำงานอย่างนี้ได้ยังไงคะ
นี่ครับเป็นการถกเถียงกันระหว่างลูกค้า
แล้วก็ต้องฝ่าฟันสายฝนมา มารอลูกค้าอยู่นานพอสมควร
ลูกค้าถึงลงมาแต่มันเกิดข้อถกเถียงกันว่า
ทำไมไม่โทรมาบอกแล้วลูกค้าทำไมถึงไม่รับสายอะไรอย่างนี้นะครับ

ทีมข่าวสอบถามยังเจ้าผู้หญิงคนผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเป็นลูกค้าเป็นเจ้าของคลิปด้วย

มาส่งที่คอนโดสั่งไปตอนเกือบหนึ่งทุ่มนะ
กระทั่งเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที
มีข้อความมาบอกว่าถึงแล้ว
แต่ว่าตอนที่๑ทุ่ม๒๓นาทีเนี่ย

มาอ่านอีกทีตอน๑ทุ่ม๒๙นาที

ทำไมถ้าพี่มาถึงพี่ไม่โทรบอกหนู
หนูไม่ได้ดูข้อความทางโทรศัพท์
แค่ส่งข้อความมาหนูก็เลยไม่ได้ดู

ก็พิมพ์บอกแล้วไงทำไมไม่ตอบข้อความมาล่ะ
มาถึงที่นี่ตั้งนานแล้ว

อุตส่าห์ขับรถตากฝนไปซื้อของให้เมืองแดก
ขออภัยใช้คำนี้นะคือเขาพูดมาแบบนี้

ถึงตั้งนานแล้ว พูดแบบนี้ กับลูกค้า เนี่ย มันกลายมันกลายเป็นปัญหาคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางฝั่ง GrabFood บอกว่าเขาส่งข้อความมาแล้วทำไมฝ่ายลูกค้าไม่อ่าน แต่ลูกค้าก็บอกว่าอ้าวทำไมส่งมาแค่ข้อความทำไมไม่โทรมาบอก ใช่ครับ เอ

ผู้หญิงคนนี้วางสายรีบลงมาที่หน้าคอนโดเลย
แล้วก็มาถกมาเถียงกันด้านล่างอีก
แต่เรื่องนี้นะครับก็ต้องไปถึงทางบริษัทนะ
ใช่เพราะว่าทางลูกค้าก็ปฏิเสธที่จะรับ
เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลแสงความคิดเห็นสองด้านนะครับ
ส่าห์ไปซื้อของมาให้นะครับเขาก็อุตส่าห์ส่งข้อความไปบอกแล้ว
แล้วก็ตำหนิลูกค้าบอกทำไมลูกค้าไม่รู้จักอยู่กับมือถือ
พนักงานเขาส่งข้อความมาเราจะได้รู้ว่ามันถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้